คุณผู้ชมฮะเหตุที่จังหวัดฉะเชิงเซาครับ
หนูน้อยวัยแค่หนึ่งขวบเท่านั้นเอง
เดินตามพี่ชายต้อยเลย
แต่พี่ชายไม่ทันได้สนใจมากนะ
หนูน้อยก็เดินตามไปปรากฏว่าสุดท้าย
หนูน้อยกลายเป็นร่างไร้วิญญาณ
เพราะอะไรคุณไร้ลมหายใจแล้วนะฮะ
เล่าเหตุการณ์นี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ
ตำรวจสพบางประกงพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เข้าตรวจสอบเหตุเด็กจมน้ำเสียชีวิตคุณ
แต่ระหว่างทางพบว่าพ่อกับแม่ของเด็ก
กำลังพาตัวน้องไปส่งโรงพยาบาลนะครับ

เพราะว่าน้องเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้วคุณ
ทำให้พ่อและแม่ของเด็กเนี่ยเสียใจอย่างหนักเลยนะ ค่ะ

เห็นน้องเต้ยลูกเล็กเดินอยู่นอกบ้านเดินเล่นอยู่
แล้วก็มีพี่ชายคนโตอายุ ยี่สิบสาม ปี

จะขับรถที่จอดอยู่บนถนนออกไปล้างนะครับ
ไม่คิดว่าน้องเต้ยตัวเล็กนิดเดียวขวบเดียวเอง

ขวบเนี่ยเด็กบางคนยังเดินไม่ได้นะ
เพราะฉะนั้นน้องเต้ยคือเดินยังไม่แข็งแน่นอน
คือต่อแตะต่อแตะเดินตามพี่ชายไปนะฮะ

ระยะจากบ้านไปถนนต้องเดินข้ามสะพานสองแห่ง

แม่เนี่ยตอนแรกยังเห็นนะเหมือนเดินตามพี่ชาย

ทีนี้หันไปอีกทีอ้าวเต้ยหายไปไหน
ไม่ได้กลับบ้านไม่ได้ต่อแตะกลับบ้าน
ก็รีบตามหานะจนสุดท้ายพบว่าอยู่บริเวณสะพานแผ่นปูน
ที่พาดข้ามร่องน้ำลึกประมาณลึกประมาณเกือบสองเมตร

นี่จริงด้วยร่างน้องเต้ยจมอยู่ในน้ำนะครับ
กับพี่ จ้า พี่เขาก็เพิ่งไปแป๊บเดียว หาแล้วไม่เจอคิดมัน ไม่ใช่น้องตกสะพานเหรอไม่ใช่น้องวิ่งไปโน่นเหรอปกติเขาจะมาไม่ถึงนี่ เออนะฮะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ส่งร่างของเด็กไปชันสูตรที่โรงพยาบาลบาง

ที่แก้มขวานะครับคาดว่าน่าจะเดินลงตกสะพานนะคุณนะตกสะพานแล้วก็เนี่ยหน้าไปกระแทกค่ะ

น้ำจนเสียชีวิตนะฝากด้วยพ่อแม่
ผู้ปกครองดูแลบุตรหลานอายุน้อยมากขวบเดียว